ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นที่หยุดชะงักมานานนั้นจะมีการเลือกตั้งกันเมื่อไหร่นะครับ
แต่หลายภาคการเมืองตอนนี้ก็ประกาศความพร้อมในการที่จะส่งผู้สมัครลงแข่งขันชิงพื้นที่
โดยเฉพาะจากภาคการเมืองฝ่ายค้านนะครับที่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการลงพื้นที่
เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุด
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ความเคลื่อนไหวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ยกขบวนคณะ
ญจรครั้งแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อรับฟังปัญหาในพื้นที่ภัยแล้งหกจังหวัดทุ่งกุลาร้องไห้ และการนำคณะสสของพรรคอนาคตใหม่ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นหนึ่งในการปรับกลยุทธ์ของทั้งสองพักที่ทำควบคู่ไปกับงานตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎร
พรรคเพื่อไทยในฐานะแชมป์เก่าสนามเลือกตั้งท้องถิ่น ครั้งนี้มีคู่แข่งตัดคะแนนเพิ่มขึ้นใหม่
ไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยรวมถึงพรรคอนาคตใหม่หนึ่งในพรรคร่วมฝ่ายค้าน
การโหมลงพื้นที่ของกุญสือรุ่นใหญ่พรรคเพื่อไทยจึงไม่ได้มีเป้าหมายแค่ชัยชนะเท่านั้น
แต่ต้องการสื่อถึงความเป็นพักการเมืองที่เข้าถึงและเข้าใจคนฐานรากมานานกว่า สามสิบ ปี
ความเดือดร้อนต่างๆของประชาชนนั้นเราคิดว่าต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน นะคะ
แล้วก็เพื่อไทยเราจึงได้มีแนวคิดว่าเราจะ มีการออกพื้นที่ทุกสัปดาห์ในคณะย่อยของด้านต่างๆ
ที่จะไปตามทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่เว้นแม้ภาคใต้นะคะที่เราอาจจะยังไม่ได้มีสส
แต่เราก็คิดว่าความทุกข์ของพี่น้อง
และภาคใต้ก็คือปัญหาของเราเหมือนกันนะคะ
เช่นเดียวกับพักอนาคตใหม่ที่ประกาศใส่เกียร์เดินหน้า
รณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูลอย่างต่อเนื่อง
แม้จะเป็นพักน้องใหม่ในสนามเลือกตั้ง
แต่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักก็ประกาศชัดแล้วว่า
จำเป็นต้องคว้าชัยชนะเลือกตั้งท้องถิ่น
เพื่อเป็นฐานที่มั่นคงให้กับพรรคในอนาคต ถ้ากฎหมายไม่เป็นธรรมแล้ว เราก็ไม่สามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียมที่เสมอภาคได้ ดังนั้นวันนี้เรามาขอความ
ช่วยเหลือ เรามาขอความสนับสนุน จากพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคน ขอความสนับสนุนให้กับเราร่วมรณรงค์กับเรา เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชน
และเมื่อพักการเมืองฝ่ายค้านตื่นตัว
เบนเข็มเข้าหาประชาชนอีกครั้ง

นอกจากเป้าหมายสนามเลือกตั้งท้องถิ่นแล้ว
สิ่งที่พวกเขาคาดหวังมากกว่านั้นนั่นก็คือ

ของรัฐบาล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน